เรื่องต่อไปก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นกระทันหันนะคะ
กระทันหันถึงขั้นว่าตั้งตัวแทบไม่ทันนะคะ

คุณผู้ชมดู ต่อหน้าต่อตาเลยน้องใบตอง
มันเป็นแบบเหตุการณ์ที่ถูกบันทึกได้จากกล้องหน้ารถของของรถคันนี้เจ้าของคลิปเนี่ยแหละค่ะ
เธอกำลังขับรถจากชนบุรีกลับอุทัยธานี
แล้วขณะที่เธอขับรถเนี่ยเธอก็ขับลงจากทางด่วนสายเอเชียอายุทยา
ไม่นานภาพเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นแบบผ่านหน้าไป เสี้ยววินาที
เส้นนี้เส้นหลักเลยนะรถเนี่ยเยอะด้วยนะ

ถนนค่อนข้างจะลื่นนะคะรถกระบะคันสีขาวก็พุ่งเหมือนเสียหลักอะค่ะ

ก็เลยทำให้รถกระบะเนี่ยถลายลงข้างทางแบบที่เห็นคือเห็นเต็มเลยอะเห็นไหม

แล้วเธอเห็นเหตุการณ์แบบจะคือตกใจมากเพราะว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วมันใกล้ตัวเธอมากแบบไม่ได้ตั้งตัว

คือเอาสมมุตินะถ้าออกตัว คุณมัน

เร็วกว่านี้ถ้าไปเร็วกว่านี้
รถคันนั้นอาจจะถลายมาชนก็ได้ใช่ไหม
มันเสี้ยววินาทีมากคุณ
แล้วเนี่ยเขาออกตัวมาช้าเขาก็เลยมีจังหวะชะลอ
ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่ทราบที่มาของ
รถกระบะที่เกิดขึ้นเกิดเหตุเนาะแต่ก็ขอ
ให้ทุกคนปลอดภัยนะคะแล้วก็ขอบคุณ
สุนิสา อันเดอร์สกอร์ สองแปดแปด นะคะ ครับ